พบว่าตลอดทั้งปีนั้นปัจจุบันเนี่ยตัวเลขของผู้ใช้โทรศัพท์มือถือนั้น

นะครับแปดสิบ กว่าล้านรายบวกลบครับ
นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าดูรายย่อยลงไปอีก
เราไปดูข้อมูลเรื่องนี้พร้อมๆกันครับ

ถ้าหากว่าเราไปดูผู้ใช้งานโทรศัพท์มือถือในประเทศไทย
รวบรวมสถิติของผู้ใช้งานโทรศัพท์มือถือในประเทศไทย
ก็จะพบจำนวนผู้ใช้งานโทรศัพท์มือถือในประเทศไทย
มีทั้งหมด แปดสิบสาม ล้านราย

มีโทรศัพท์มือถือใช้มากที่สุด
ตัวเลขอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบจุดสาม นะครับ
รองลงมาก็จะเป็นภาคกลางครับ

ในขณะที่พื้นที่ภาคเหนือนะครับ

สัดส่วนของผู้ใช้งานโทรศัพท์มือถือในไทย

มีตั้งแต่เด็กอายุหกถึงสิบขวบ

แต่กลุ่มคนที่ใช้สมาร์ทโฟนมากที่สุด
เป็นกลุ่มคนในช่วงวัย ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปี
รองลงมาก็จะเป็นช่วงอายุ สิบห้า ปีถึง สิบเก้า ปีนะครับ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอในขณะนี้
ข้อมูลล่าสุดณสิ้นเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา
อยู่ที่ สี่ล้านสามแสนเลขหมาย

อัตราการเติบโตของการใช้งานในรอบ หก ปีที่ผ่านมา
จะเห็นนะครับว่าตัวเลขผู้ใช้งานโทรศัพท์มือถือนั้น

มีผู้ใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านราย
แล้วก็ขยับมาเป็น เจ็ดสิบเจ็ด ล้านรายในปี สองพันสิบเอ็ด
และเพิ่มมาเป็น แปดสิบสี่ ล้านรายในปี สองพันสิบสอง
และเพิ่มเป็น เก้าสิบสอง ล้านรายในปี สองพันสิบสาม นะครับ
ตัวเลขนั้นบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชม
จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า เนี่ยนะครับ
ขยับลดลงมาเติบโตแบบชะลอตัวลงอยู่ที่ แปดสิบสาม ล้านราย
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่านักวิเคราะห์หลายรายเนี่ย
ระบุว่าตลาดนั้นเริ่มอิ่มตัวแล้ว
หลังจากที่แข่งกันมาอย่างดุเดือดก่อนหน้านี้ครับ
ยังคงครองตลาดส่วนใหญ่อยู่นะครับ